ได้ควงครอบครัวแล้วก็สามีไปด้วย
พร้อมเพื่อนสนิทในวงการแล้วก็นอกวงการ
รวมไปถึงน้องสาวคนสนิท
อดีตว่าที่สะพ้ายเล็กปูประยามาร่วมงานบุญวันเกิดด้วยค่ะ
ถือโอกาสใกล้วันคล้ายวันเกิดครบ สามสิบห้า ปี
วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ค่ะคุณชมพู่อารยา
ก็เลยควงแขนคุณสามีคุณน็อตวิสรุธ
คุณแม่อุไรวันคุณแม่วารี
รวมไปถึงคนสนิททั้งในและก็นอกวงการ

เมื่อวานนี้นะคะที่วัดมกุฎกษัตยารามค่ะ

เห็นจะเป็นการปรากฏโฉมของนางเอกรุ่นน้องคุณปูปรายา
รังศรีสิงพิพัฒน์
ที่มาร่วมงานบุญกับครอบครัวอดีตแฟนหนุ่มด้วย
เป็นเครื่องการันตีว่าคู่นี้ถึงจะเลิกรากันไปแล้ว
แต่ความรู้สึกดีที่มีให้กันอยู่เนี่ย
มันยังอยู่กับครอบครัวของคุณโน้ตวิเศษนั่นเอง
ปูปรายาบอกว่าตั้งใจจะไปร่วมงานวันเกิดของคุณชมพู่อยู่แล้ว
เพราะว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ก็ดีต่อกันมาตลอด
เช่นเดียวกันกับครอบครัวของอดีตแฟนนุ่มนะครับ
ซึ่งอย่างที่ทราบกันแหละเธอเลิกรากันไปแล้วกับคุณโน๊ต
แต่ว่ายังเคารพรักครอบครัวเขาเหมือนเดิม
ทั้งนี้เธอเองก็ยังถือโอกาสเคลียร์ข่าวด้วยที่ถูกดรหน้าหล่อ
อกดอกอย่างนาวินต้าตามขายขนมจีบ
เธอจะบอกว่ายังไงจีบไม่จีบถามปูค่ะ
ก็พี่ชมก็ชวนไปทำบุญค่ะ ก็ดีค่ะ ก็ดีค่ะ จริงๆปูอย่างที่เคยพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่า ปูกับพี่ชมไม่ว่าสถานะเรื่องส่วนตัวปูจะเป็นยังไง ปูก็นับถือพี่เขา บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
เป็นพี่แล้วก็อย่างที่บอกปูชื่นชมพี่เขาในหลายเรื่อง

และในการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขา

ท่านเป็นผู้ใหญ่ปูถึงได้ไม่ค่อยอยากพูดถึงสักเท่าไหร่

และปูก็เคารพและนับถือครอบครัวเขามากค่ะ
ต้าก็เห็นพี่ต้าชี้แจงแล้ว

ว่าคนเข้าใจว่าคนคนทัศนคติคล้ายกัน
จะหันมาคบกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าปูก็ว่าพี่ต้าก็เป็นคนดีนะคะ

แล้วก็ถ่ายรูปกันแต่นอกเหนือจากนั้นไม่ไม่เคยไปวิ่งด้วยกันค่ะ
ก็ขอย้ำว่าคงไม่มีโอกาสพัฒนาด้วยค่ะค่ะเป็นแค่เพื่อนกัน
ไม่ค่ะดามใจตัวเองก่อนไหมจริงๆตอนนี้ตอนนี้ควรจะรักษาหัวใจตัวเองก่อน

ก็ถือว่าเป็นภาพน่ารักของครอบครัวถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้วนะคะ
ก็ยังมีความรู้สึกดีให้กันอยู่เป็นกำลังใจให้กับคุณปูด้วย
ให้เจอคนดีตลอดไปเลยแล้วกันนะคะ